ลำแบบนี้สามารถนำมาทำเป็นส้มตำได้ด้วยผมคนเดียวเนี่ยอาจจะทำไม่เป็นต้องเชิญ
ผู้รู้มาหน่อยอะสวัสดีครับนี่คุณเกลครับเป็นเจ้าของสวนเคียงหมอกแห่งนี้ อินทผลัมที่เราเห็นอยู่สามารถแปรรูปได้จริงเหรอฮะ แปรรูปได้หลายอย่างเลยค่ะ เป็นน้ำอินทผลัมพร้อมทานค่ะ
เจอร์ไลท์แล้วนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ หวานจากอินทผลัมแท้ๆเลย โอ้โหชื่นใจอะ หวานกลมกล่อมมาก เดี๋ยววันนี้ฮะคุณผู้ชมครับ
ผมจะทำเมนูที่ผมเองก็ไม่เคยกินและก็ไม่เคยเห็นมาก่อน

ผลัม ได้ครับ อันดับแรก พร้อมไหมคะ โอเค อะ
เดี๋ยวเราเริ่มที่พริกกับกระเทียมก่อนเนาะ

อันนี้อะไรฮะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลเคี่ยวกับน้ำปลา

นี่ครับพระเอกของเราแล้วคืออินทผลัม

บอกพอเถอะไม่ไหวเดี๋ยวจะไม่ได้กิน

นอกจากอินทภารำเราก็ปลูกมะนาวเอง

ครบ เลยฮะ เออ เหมือนมาเที่ยวบ้านญาติอะ
ช้อนพร้อมแล้ว ตักเลยฮะ
ร่านสุมตำอินทพารำครับ

คือเป็นส้มตำที่แบบมันมีมิติมี texture มาก
พอกัดไปโดนอินทผลัมแล้วมันเข้ากันได้แบบลงตัวมากฮะ
ส่วนเมนูต่อไปครับคุณเกลเป็นเมนูอะไรฮะ
แยมอินทผลัมค่ะ อันนี้เราจะใช้อินทผลัมผลสุกนะคะ
หลังจากที่กวนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง สีสันหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้
แยมของเราเป็นแยม homemade แล้วเราก็จะใช้แค่เนื้อผลไม้อย่างเดียว
มีส่วนผสมของน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็มะนาวเท่านี้สามอย่าง
ไม่ได้ใส่สารเคมี อะไร ไม่มีสาร เสริมเติมแต่งไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น
เราก็จะบรรจุใส่กระปุกจะเป็นกระปุกสุญญากาศนะคะ

ใช่ คุณผู้ชมต้องบอกว่าอินทผลัมที่เราเห็นไม่น่าเชื่อว่าสามารถแปรรูปเป็นอาหารต่างๆได้

ผมกับคุณเกลหมดเวลาแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ นะคะ